และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ

เป็นพนักงานของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ขับรถเก๋งขับจากไปเที่ยวในตัวเมืองชายภูมิ
แต่ว่าระหว่างทางกลับบ้านรถเสียหลักตกข้างทาง
เกิดไฟลุกไหม้ทั้งคันนะครับทำให้ทั้งสามคนเสียชีวิตคาที่
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
บนกุดตุ้มอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
ที่เกิดเหตุพบรถเก๋งมิซูบิชิมิราช

เป็นหญิงสาวอายุ ยี่สิบสาม ปีเท่ากัน
และเป็นพนักงานห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง

พบรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อจอดอยู่ในสภาพท้ายรถ
มีร่องรอยถูกชนและยางระเบิด

เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นหรือไม่
นายบุญยังหมื่นรักษาอายุ สี่สิบสาม ปี

ก่อนเกิดเหตุขับรถไปตามถนนชายภูมิบัวใหญ่
โดยมีรถเก๋งคันดังกล่าวขับตามหลังมา
พอมาถึงจุดเกิดเหตุได้ยินเสียงดังคล้ายกับยางระเบิด
มาจากท้ายรถแล้วเห็นรถเก๋งเกิดไฟลุกไหม้ขึ้น
ส่วนนายสุวิทย์นิ่มพิลาพ่อของหญิงสาว

แต่แล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นเสียก่อน
เจ้าหน้าที่สอบปากคำคนขับรถพ่วง
และเตรียมตรวจสอบหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
ส่วนที่จังหวัดอุดรธานีตำรวจเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนราวสะพานข้ามลำห้วยงาว
ถนนบ้านผือนาคำไฮในพื้นที่บ้านโนนสง่าตำบลหนองแวงอำเภอบ้านผือที่เกิดเหตุพบนายสุภชัยจันทเขตอายุสิบเจ็ดปีชาวหนองคายนอนหงายจมกองเลือดอยู่กลางสะพาน
ตำรวจสพบ้านผือสอบสวนญาติทราบว่า
และกำลังจะขี่รถกลับไปทำงานที่จังหวัดหนองบัวลำพู
คาดว่าผู้ตายน่าจะมีอาการหลับใน
ส่วนที่จังหวัดฉะเชิงเทรากู้ภัยเขาช่วยเหลือนายพิเทพธนา
กุลวัฒน์อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี หลังถูกเบ็ดตกปลาเกี่ยวเข้าที่เปลือกตาซ้าย ขณะนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของแฟนสาว ไปตามถนนจรัญญานนท์ตำบลบางสมัครอำเภอบางปะกง
ทำให้ได้รับบาดเจ็บมีเลือดออกตลอดเวลา สอบถามทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายพิเทพผู้บาดเจ็บนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์แฟนสาว
แต่พอมาถึงปากทางเข้าตลาดบางวัว นายสุภาพขแมคำอายุ สามสิบ ปี
ถือคันเบ็ดตกปลานั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์รับจ้างกลับบ้านและไม่ได้เก็บสายเบ็ด
ทำให้เบ็ดเกี่ยวเข้าที่เปลือกตาของนายพิเทพและเชือกเอ็นขาด
วิดพลัดตกจากรถจักรยานยนต์ซึ่งหลังเกิดเหตุเจ้าของคันเบ็ด
ที่เข้ามาขอโทษผู้บาดเจ็บด้วย
กู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้นและรีบนำตัวผู้บาดเจ็บ
ส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐเพื่อทำการรักษา
ปิดท้ายด้วยคลิปอุบัติเหตุรถกระบะคันหนึ่งหมุนคว้างกลางถนนแล้วเสียหลักพลิกตะแคง
ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาโปรยปลาย ไม่นานก็มีตำรวจทางหลวงและชาวบ้านที่อยู่ละแวกนั้นเข้าช่วยเหลือ
ในพื้นที่บ้านเขาไฟตะบนทุ่งใสอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งพบว่าคนขับรถกระบะและผู้โดยสารเป็นพ่อแม่ลูกรวมสามคน
โชคดีที่ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น